ใครที่มองหาโอกาสในการนำทองออกมาขายช่วงนี้อาจจะเหมาะสมเพราะว่า
เช้าวันนี้ครับราคาทองมีการปรับขึ้นไปถึงสามร้อยบาทต่อบาททองคำ
ตามราคาทองของตลาดโลกนะครับเนื่องจากว่าความตึงเครียดที่เกิดขึ้น
ขึ้นครับสมาคมค้าทองคำประกาศการปรับขึ้นราคาทองคำนะฮะ
เมื่อเช้าเนี่ยอีกสามร้อยบาทต่อบาททองคำก็ทำให้ทองคำแท่งขายออกที่บาทละ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาททองคำรูปพรรณนะครับ
ขายออกที่บาทละสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยบาทก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงที่สุดเป็นประวัติการ
ปัจจัยคือนักลงทุนกังวลกับเรื่องของการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะครับ
ที่มีความเสี่ยงและก็ตึงเครียดมากยิ่งขึ้นและคาดว่าการเจรจาสันติภาพนั้นจะไม่เห็นผลในระยะอันใกล้นี้
นักลงทุนจึงโยกเงินครับมาลงทุนในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่าก็คือทองคำ
ส่งผลให้ราคาทองคำตลาดโลกนั้นทะยานพุ่งสูงขึ้นไปอย่างต่อเนื่องรวมถึงราคาทองในประเทศไทยด้วย
แล้วก็ยังไม่มั่นใจว่าจะหยุดอยู่แค่นี้หรือไม่ครับ
ขณะที่เรื่องของการค้าการลงทุนล่าสุดกระทรวงพาณิชย์ มีการเร่งขยายตลาดไปที่ญี่ปุ่นนะครับ โดยนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ
แล้วก็พัฒนาผู้ประกอบการขนาดเล็กและก็ขนาดกลางของทั้งสองประเทศ
เป็นการเพิ่มโอกาสในการส่งออกระหว่างกันครับรวมถึงส่งออกไปยังประเทศอื่นๆด้วย
แล้วก็มีการพิจารณาขอให้นำเข้าวัตถุดิบเกษตรจากไทยไปผลิตสินค้าเพิ่มเติมด้วย
แล้วก็ช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้ถือว่ามูลค่าการค้าร่วมกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนั้นมีมากกว่า สามหมื่นแปดพัน ล้านบาท
และแนวโน้มก็จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ